หนุ่มวัยกลางคนคนหนึ่งเขาบอกว่าโดนเลิกจ้าง
แต่ชีวิตมันต้องไม่ท้อต้องสู้ต่อไป
ปลูกอ้อยสู้ชีวิตมาเลย
นี่ครับคุณผู้ชมดูดูไร่อ้อยของเขา
ของนายสิทธพฤษสายขันอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวบ้านไพร่นุ่นอำเภอกันธรวิชัย

เขาบอกว่าเขาพลิกวิกฤตจากถูกเลิกจ้าง
มาเป็นเกษตรกรปลูกอ้อยฮะ

มีรายได้แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงดูอ้อยเขาดิ

ช่วงที่โดนเลิกจ้างบอกเลยว่าเคว้งเหมือน

แต่อย่างนี้เขาคิดได้นะว่าที่บ้านมีที่นาอยู่สี่ไร่

กลับมาบ้านตอนแรกว่าจะปลูกข้าว

ก็ไม่รู้เขาเลยหันมาปลูกอ้อยแทน
เพราะว่าสามารถเก็บต้นอ้อยไปขาย
เป็นผลผลิตอย่างอื่นได้อีกต่างหาก

ตะเวนขายน้ำอ้อยทั่วหมู่บ้าน
น่าจะชื่นใจเนอะหน้าร้อนอย่างนี้เนอะ

บางที่เป็นน้ำอ้อยไม่ทันได้กรองโอ้โหสั่งอ้อยเต็มเลย
แต่ของพี่บอกแกไม่มีน้ำอ้อยล้วนครับ
แต่ละวันนะครับขายน้ำอ้อยได้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ขวดบวกลบคูณหารเอาเองเอาแล้วกัน
และในช่วงอากาศร้อนแบบนี้โอ้โหบอกเลย
ว่าน้ำแข็งละลายเร็วมาก

โอ้โห คันเงินจนแบบว่าเมื่อยเลยนะแต่ก็คือขายดีขายไม่พอ แป๊บเดียว
ครับก็ขับไปผ่านไปผ่านมาไม่เห็นอ้อยแล้วอ้อยมันหมดใช่ไหมล่ะ

ไม่ใช่มันไม่เหมือนกันคุณจะไปเห็นซากอ้อยเลยเหรอ ก็นึกว่าไม่

เฮ้ยเดี๋ยวก็บดให้ยาวหรอก